เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มีผู้ชายคนนึงค่ะถูกฆ่า
คือแบบมัดมือมัดเท้าแล้วก็เหมือนกับถูกทำร้าย
ศพเนี่ยโยนทิ้งที่คลองตาปีที่จังหวัดสุราธานีตำรวจเขาก็ไปเจอ
เขาก็มีการตามหาว่าใครเป็นคนลงมือก่อเหตุ
เบื้องต้นตัดประเด็นเรื่องของทรัพย์สินทิ้งไป
เพราะว่าคนเสียชีวิตเนี่ยเขามีรถรถถูกเผาทิ้งด้วย
ถูกเผาทิ้งทำลายเพื่ออำพลางคดี
ประเด็นที่ว่าคนร้ายต้องการทรัพย์สินอันนี้ก็เลยน่าจะตัดไปนะคะ
แต่ยังมีประเด็นอื่นเรื่องของความขัดแย้งในการทำงาน
เรื่องของการรับจ้างขนแรงงานชาวต่างด้าว
อันนี้เป็นประเด็นที่ตำรวจยังสงสัยยังสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนจังหวัดสุราธานีลงพื้นที่ไปนะคะ
สอบปากคำครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายทูลชะลิตาปริยาพัฒน์อายุ สามสิบหก ปี
เป็นคนสัญชาติไทยเชื้อสายมอนค่ะ
เป็นชาวอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
คนร้ายเนี่ยมัดมือมัดเท้าคือเอามือไพ่หลังเลยนะคะ
แล้วก็ทำร้ายคือใช้ของมีคมทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพของนายทูลไปทิ้งในคลองตาปี
รถกระบะของในทูลก็ถูกเผาทำลายเพื่อทำลายหลักฐาน
ตอนนี้นะคะศพของในทูลตั้งบำเพ็ญกุศล
อยู่ที่วัดดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็จะสอบสวนให้ครบทุกประเด็นนะคะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตชื่อว่าในเพชรเนี่ย

ก่อนเกิดเหตุก็คุยกับน้องชายปกติ
ไม่เคยพูดถึงเรื่องว่ามีใครทะเลาะกันไหม
ขัดแย้งกับใครไหมมีคนจะมาลอบทำร้าย
หรือว่ารอบฆ่าหรือเปล่าไม่มีเลยนะคะ
คือพูดคุยกันแบบปกติมากพี่ชายบอก
แล้วอยู่ดีก็หายตัวไป
ภรรยาบอกว่ามีโทรศัพท์มาติดต่อเรื่องของ
จ้างรถของน้องชายไปขนส่งของ
ที่จะไปที่จังหวัดประจวบคิริขัน
แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดว่าใครติดต่อ
ใครว่าจ้างให้ไปรับของที่จุดไหนยังไง
มีแค่คนโทรมาบอกว่าจะจ้าง

ทีนี้ย้อนไป ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งนะคะ
ว่าเจอรถกระบะของผู้ตาย
เจอรถกระบะของในทูลถูกเผา
ถูกเผาทำลายอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน
แล้วก็ช่วงค่ำวันเดียวกันนะคะ

จุดที่พบศพกับจุดที่เจอรถกระบะถูกเผา
ห่างกันประมาณเจ็ดกิโล ครับ

ตั้งแต่ห้าโมงเย็นของสิบเก้าสิงหาคม

หายไปตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมมาเจออีกที
เจอรถกระบะเจอเป็นศพเนี่ยยี่สิบเอ็ดสิงหาคม ครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ให้เป็นหัวหน้าทีมในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะคะ

ไปดูกล้องวงจรปิดจุดใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ
คาดว่าเป็นเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุแล้วก็หลบหนี
ตอนนี้ก็ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องให้ครบทุกคน

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
เพราะว่าเท่าที่คุยสอบปากคำกับคนใกล้ชิด
มันไม่มีมูลเหตุอะไรนะคะที่จะเป็นปมขัดแย้ง
ทำให้แบบต้องมาเข็นฆ่ากันแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่ม
ไปดูกล้องวงจรปิดให้ละเอียดเพิ่มนะคะในพื้นที่อำเภอดอนศักดิ์
คาดว่าก็จะเป็นเส้นทางที่ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเดินทาง
ก่อนที่จะเกิดเหตุก่อนที่จะถูกฆ่า
สาเหตุไม่น่าจะเป็นเรื่องของประสงค์ต่อทรัพย์อย่างที่บอกไปอะค่ะ

ถ้าจะประสงค์ต่อทรัพย์อาจจะต้องขโมยรถกระบะ

ทีนี้ก็เลยเน้นไปที่เป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะพฤติกรรมคนร้ายโหดเยี่ยมนะคะ

แล้วไปเอาศพไปทิ้งคลองอีกค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองคนแน่

จากการสอบสวนพูดคุยกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ญาติบอกว่าเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่มีแน่ๆนะตัดไปได้เลยเรื่องยาเสพติดก็ไม่มีแน่ตัดไปได้เหมือนกันก็เลยอาจจะเหลือแค่เรื่องของการทำงานนะคะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตในทูลเนี่ยนอกจากเขาจะรับจ้างกรีดยางพาราแล้วนะคะ

รับจ้างรับส่งแรงงานชาวพม่าค่ะ

คันที่ถูกเผาเขาจะรับจ้างขนของ

ผ่านตามชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องประเด็นเหล่านี้หรือเปล่า

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ากลุ่มไหน

ถ้าไม่ใช่เรื่องชิงทรัพย์อย่างที่ตำรวจบอกเนี่ย

ไปดูด้วยว่าผู้ตายเขามีทรัพย์สินอะไรติดไปหรือเปล่านะ

นี่ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่เสี่ยงอันตราย ใช่